ใครที่มีลูกหลานมีบุตรหลานเด็กเล็กเนี่ยต้องดูแลให้ดี
ช่วงนี้อากาศร้อนเด็กชอบไปเล่นน้ำกัน
แล้วช่วงนี้ฝนตกบางพื้นที่ที่มันถูกขุดเป็นบ่อดินเป็นอะไรอย่างนี้

ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะมีเด็กสามคนค่ะ
ป๑คนนึงอนุบาลหนึ่งอีกสองคน
ชวนกันไปเล่นน้ำในบ่อดินลึกสองเมตร
แล้วจมน้ำเสียชีวิตทั้งสามศพเลย
วันนี้ครอบครัวมารับศพโอ้โหคุณผู้ชมร้องไห้กันแทบขาดใจเลยค่ะ
นี่ค่ะเป็นหนึ่งในแม่ของเด็กที่เสียชีวิตนะคะ

ให้ก่อนแต่มันไม่ทันแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ่อดินที่มีความลึกกว่าสองเมตร
ซอยเอกชัยหนึ่งร้อยสามสิบสามเขตบางบอนนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเที่ยงลักษณะบ่อดินเป็นแบบนี้ค่ะ
คือมันเป็นบ่อดินที่เขาตั้งใจจะขุดเอาไว้ปรับพื้นที่
แล้วปรากฏว่าฝนมันตกมันก็มีน้ำขัง
วันนี้บรรดาพ่อแม่แล้วก็ญาติของหนูน้อยทั้งสามศพ
ก็ไปติดต่อรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
บรรยากาศเนี่ยมีแต่เสียงร้องไห้กับน้ำตาทั้งโรงพยาบาลค่ะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลก็นำร่างเด็กทั้งสามคนใส่ชุดนักเรียนอนุบาล
แล้วก็ชุดนักเรียนของปหนึ่งเนี่ยนะคะมอบให้พ่อแม่นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา

คือเอาแต่ลูบผมลูกร้องไห้เรียกชื่อลูกนะคะ
แล้วก็บอกกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่นะไปโรงเรียนนะแบบนี้ค่ะ
สำหรับรายชื่อของเด็กที่เสียชีวิตนะคะ
มีน้องโชกุลอายุเจ็ดขวบเป็นนักเรียนชั้นป๑
น้องกรอายุห้าขวบแล้วก็น้องมาร์คอายุห้าขวบเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ
ซึ่งก่อนหน้าที่จะมารับศพที่นิติเวศเนี่ย
ญาติแล้วก็พ่อแม่ก็ไปที่จุดที่เกิดเหตุก่อน
เพื่อทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณของน้อง
ก็มีการนิมนต์พระภิกษุไปด้วยสามรูป

กำลังปรับพื้นที่ให้เป็นสวนมันเลยเกิดเป็นท้องร่องนะคะ
แล้วตอนเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้าน
พ่อแม่ก็ต้องทำงานทำมาหากิน

น้องปหนึ่งก็ชวนน้องลงไปเล่นน้ำ

ชาวบ้านมารู้อีกทีนึงเนี่ยคือเห็นรองเท้าอยู่ขอบบ่อ

นอนคว่ำหน้าจมน้ำอยู่ใกล้กันเลยค่ะ
พ่อแม่ครอบครัวก็บอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
ใครที่มีลูกหลานเล็กเนี่ยต้องดูแลดีอย่าให้คลาดสายตาจริง
ทีนี้ช่วงเย็นค่ะก็มีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพของหนูน้อยทั้งสามคนนะคะ
ที่วัดบางบอนก็ตั้งทั้งสามคนเอาไว้สาราเดียวกันเลยค่ะ
แม่ของน้องกรนะคะก็เปิดใจบอกว่าตอนนี้ทำใจไม่ได้เลย
คิดว่ามันคงเป็นดวงของลูกที่ถึงคาด
เพราะว่าตัวเธอบอกว่าเธอถ่ายภาพลงเฟซบุ๊กเนี่ย

บางคนบอกเหมือนพระทุดงอยู่ในภาพ
ก่อนหน้านี้เคยดูดวงก็ทักว่าลูกชายจะถึงคาด
ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
คุณแม่ก็อยากฝากเตือนผู้ปกครองท่านอื่นด้วย
อยากให้ดูแลลูกดีอย่างใกล้ชิด

มันไม่สามารถเรียกอะไรคืนกลับมาได้นะคะ
ฟังเสียงคุณแม่ค่ะ ที่เราถ่ายรูปมันก็มีหุ่นอะไรติดมาเหมือนพระธุดงค์ที่เขาเห็นกันที่ลงเฟซนะ แล้วบางคนเขาก็บอกว่าคนที่อยู่เขาบอกว่า เคยมีเด็กเคยเห็นเด็กอยู่ตรงนั้นประมาณสองคน แต่เราก็ไม่รู้อีกอะพอเราก็ไม่รู้ว่ามันมีไสยศาสตร์หรือว่าจะมีผีหรือจะมีอะไร เราก็บอกไม่ถูกอะ อืมก็ต้องเตือนกัน
เป็นอุทาหรณ์นะคะเรื่องของเด็กเล็กนะคะ